ของหญิงสาวคนหนึ่งอยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยเหลือเหลือเกิน
เขาบอกว่าแฟนสาวของเขาเนี่ยถูกผีเข้าถูกวิญญาณสิงร่าง
มานานสามปีกว่า ทนทุกข์ทรมานเหลือเกิน
ค่ะ เอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ
มึงจะสิงน้องเค้าอะไรนักหนา หือ
กูถามว่ามึงจะสิงน้องเขาอะไรนักหนา หืม ฮะ ไม่รู้
มึงกลัวไหม
กลัวไหม เนี่ยท้าวเวสสุวรรณเนี่ย

นี่แฟนของน้องผู้หญิงคนนี้ถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะน้องอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
แล้วก็เอาตะกรุดท้าวเวสสุวรรณเนี่ย มา ใกล้ๆ ตัว คือน้องพอเห็นตะกรุด ท้าวเวสสุวรรณก็ ลักษณะ เนื้อตัวเกร็งขึ้นมาเลย นี่ ฮะ มึง จะเส่งน้อง เขาอะไรนักหนา หึ มึงจะเส่งน้องเขาอะไร นักหนา หึ
โดยเฉพาะใบหน้าเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ คือแฟนหนุ่มของ น้องคนนี้บอกจะเกิดขึ้นทุกวันนะครับ
เหตุการณ์แบบนี้โดยเฉพาะช่วงกลางคืนนะครับ คืนนึงเนี่ย หรือว่าวันหนึ่งเนี่ยเกิดทีนึงเจ็ดแปดรอบนะฮะ
ถ้าเป็นวันพระอาการจะหนักกว่าเดิมอีกบางวันถึงขั้นไม่ได้หลับไม่ได้นอน
บางครั้งอาการเธอก็หนักขึ้นจนถึงขั้นหนีออกจากห้องไปอยู่บ้านเพื่อน
บางทีแฟนก็ ต้องโทรไปบอกให้เพื่อนเนี่ยช่วยจับตัวไว้ก่อนแล้วขี่รถไปรับอีกทีนึงนะฮะ
ไปก็เหมือนเดิมต้องใช้วิธีเดิมฮะเอาตะกงตะกรุดเนี่ย เอาไปคล้องคอไปใกล้ๆตัวเนี่ยฮะ
เวสสะ พุทธะ ถ้าไม่ออกก็จะ จับ
นี่ฮะนี่ต้องตามมาที่บ้านเพื่อน
พออาการดีขึ้นสงบลงก็

เนี่ยฮะคือแฟนนุ่มของน้องคนนี้บอก

ก็เลยอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีเนี่ย

ในคลิปแล้วก็แฟนนุ่มที่พยายามช่วยอยู่ตลอด

น้องอายุยี่สิบเอ็ดนะฮะน้องดูสิตา

น้องดูสิตาบอกว่าเธอมีอาการแบบนี้มาตั้งแต่
อายุสิบแปดได้นะครับ

หาหมอธรรมนะ
ซึ่งทุกคนก็ถามหมด

มองไม่เห็นหรือเปล่าเธอก็เลยนึกขึ้นได้ว่าตอนเธออยู่ปหก
เคยเล่นผีถ้วยแก้ว อ่าแล้วเล่นที่ป่าช้าหลังบ้านด้วยที่จังหวัด อืม
พิจิตรเล่นกับเพื่อนขณะนั้นตัวเธอเธอบอกเธอไม่เชื่อนะ
เธอก็เล่นไปอย่างนั้นนั่นแหละแล้วก็ตอนเล่นผีถ้วยแก้วกับเพื่อน
ก็ลบหลู่ด้วยบอกโอ๊ยไม่เชื่อหรอกของแบบนี้มันโกหก หลังจากนั้น
ตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาเนี่ยสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยจนยี่สิบเอ็ดเนี่ยเธอบอก มัน
มีอาการแบบนี้มาตลอดนะฮะ แต่แต่ตอนที่มันมีลักษณะเหมือนวิญญาณ
มาเข้าสิงร่างเธอผีมาเข้าตัวเธอเนี่ยเธอบอกเธอก็ไม่
เคยถาม ว่า ผีตัวนี้วิญญาณตัวนี้คือใครอะไรยังไง มีแต่เวลา
ไปหาหมอธรรมไปหาร่างทรงจะบอกว่าเป็นวิญญาณฝาแฝดของ
เธอที่ตามมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว เพราะเธอเนี่ยไปทรมานเขา
ก่อนตาย ตอนนี้ชาตินี้ เลยอยากจะมาอยู่กับเธอด้วย
เวลาหนูหลับอยู่อะหนูจะรู้สึกตัวว่าแบบเหมือนมีอะไรมัน
ละเมอเกร็งบางทีเรารู้สึกตัวว่าเอ้ยเรากำลังเกร็งอยู่เนี่ยคือ
มันรู้สึกว่ามันเหนื่อยใช่หายใจไม่ทันมีตรวจเลือด ตรวจเลือดแล้วก็เข้า
ก็คือแบบ เอ็กซเรย์สมองอะไรอย่างนี้
จ่ายยาแต่ว่าอาการมันก็เหมือนแบบ
ก็ยังเหมือนเดิมขนาดกินยาก็ยังเหมือนเดิม
หมอดูคนนึงซึ่งเขาเป็นคนตาบอด

เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนผีปอบตามอะ
เพราะว่าหนูเคยไปรับขันห้ามาช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบ

คือน้องบอกไม่ได้ไปหาแค่ร่างทรง
หมอธรรมหมอดูหมอผีนะ
หมอแพทย์โรงพยาบาลก็ไปนะฮะ
เอ็กซอเรย์สมองอะไรไปรับยงรับยาทำหมดแล้ว

นพฤษแฟนนุ่มของ น้องผู้หญิงคนนี้นะครับ
บอกว่าตั้งแต่คบหากับแฟนสาวมาเนี่ย

เวลามีอาการจะกรีดร้องตาขวาง

เอาเล็บมาขูดเท้าตัวเองอะไรแบบโอ้เยอะ แยะไปหมด นี่คือ อะไร

เคยถามว่าเป็นใครต้องการอะไร

จนตอนนี้คนรอบข้างนี่กลัวหมดแล้ว
กลัววิญญาณเนี่ยจะเข้ามาแฝง
แล้วเป็นทีเนี่ยวันเนี่ยเจ็ดแปดรอบนะครับ

อยากจะใช้ชีวิตตามปกติ
ตอนนี้หมดหนทางแล้วอยากให้หมอปลาเนี่ย

นอนหลับสนิทก็เหมือนนอนหลับไม่สนิท
ขนาดผมอยู่กับเขาผมยังแทบไม่ได้นอนเลย นะฮะ
ผมไม่รู้ว่าจะเอายังไงจะทำอะไรยังไง
คือเหมือนกับว่ามันเป็นบ่วงแห่งกรรม
แล้วก็โชคชะตาให้มาเจอผม
นอนเป็นแต่ต้องหลับลึกด้วย
มันก็จะมามามา
จนผมบอกว่าผมไม่ไหวแล้วหมอปลาช่วยผมด้วย

ช่วยประสานความช่วยเหลือไปยังหมอปลามือปราบสัมภเวสีนะครับ
หมอปลาบอกว่าได้เห็นอาการของน้องแล้ว
ผ่านคลิปที่ส่งไปให้ดูกันเนี่ยนะครับ
บอกว่าส่วนตัวก็สงสารน้องดุสิตามาก
เท่าที่ดูเบื้องต้นนะจากคลิปนะหมอปลาเชื่อว่า
ร้อยละเจ็ดสิบนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคิดว่า ถูกวิญญาณเข้าสิงจริง
แล้วพรุ่งนี้ตรงกับวันพระพอดี เดี๋ยวหมอปลาจะไปช่วยเหลือจะไปดูให้เลยนะฮะ
มึงจะสิงน้องเค้าอะไรนักหนา
และผมเชื่อว่าตัวของน้องเนี่ยน่าจะทุกข์ทนทรมานมาก
แต่พรุ่งนี้มันเป็นวันพระซึ่งเขาบอกว่าพอวันพระเนี่ย
น้องแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงพื้นที่
น่าจะเกิดจากผีเข้า
เพราะมองดูแล้วน้องคงไม่มาโกหก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะขอลงพื้นที่ก่อน
แต่จากที่เห็นคลิปแล้วสงสาร
เพราะบางคืนเข้าหกเจ็ดรอบ
จนน้องทำงานทำการไม่ได้ตอนนี้
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดเท่ากับสามปีแล้ว พรุ่งนี้ผีเจอกันนะ อ้าว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตามหมอปลาไปด้วย

ผีตัวนี้เป็นใครอะไรยังไงผีจริงหรือยังไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแจ้งกันอีกทีนึง
แต่คุณผู้ชมแอบเป็นห่วงบอกว่าน่าจะไปพบแพทย์แบบอย่างละเอียดมากกว่านี้หรือเปล่า
น้องบอกเคยไปมาแล้วเอ็กซอเรย์สมองด้วยเอายงเอายาอะไรมากินด้วย